คุณผู้ชมครับมาฟังข่าวดีเรื่องนี้กันหน่อย

วันนี้มีคนดวงดีดวงเห็งครับ

จากภาคเหนือจังหวัดเชียงรายนะครับ

สี่ที่ได้ทองล้านจากแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ

ออกจากงานเนื่องจากพิษเศรษฐกิจช่วงโควิดที่ผ่านมา

และจะนำเงินไปต่อยอดสร้างอาชีพเพิ่มเติมครับ

ใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปดังนั้น

และฝาคันโซคูณสองกันเข้ามาได้เลยครับ

ส่งฝาที่ร้านถูกดี

ความรู้สึกหลังจากทราบข่าวว่าเราได้
เป็นผู้โชคดีครับเป็นผู้โชคดี
ร้านที่สี่ของคาราบาลแดง

ส่งฝาคาราบาลแดงไปลุ้นรางวัลจำนวนกี่ฝา

ผมก็ทยอยกินเรื่อยๆครับผม

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนสำรอง

ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ

บรรยายความรู้สึกไม่ถูกเลย ทองล้าน

คุณผู้ชมคะคาราบาลไม่ได้หยุดแจกแค่นี้นะคะ
เพราะว่าเราแจกต่อถึงสิ้นปี

เดี๋ยวขอย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าคาราบาล
แจกมอเตอร์ไซค์ทุกวัน

ส่งกันเข้ามาเยอะค่ะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ลุ้น

เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวมิ้วย้ำของรางวัล

ยังแจกทองล้านต่อไปอีกค่ะ รวมมูลค่าของรางวัลตั้งแต่ ครับ
ปีกว่า สิบหก ล้านบาท กติกาง่ายๆค่ะ เพียงแค่เขียนบีบส่ง หนึ่ง ฝาคาราบาวแดงให้เขียนคำว่า

พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
บนกระดาษด้วยลายมือนะคะสองค่ะ

จากนั้นพับใส่ใต้ฝา

มาที่ตู้ปนสองบางประกง

หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอร์

และร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้นะคะ

ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันเลยค่ะ

ส่งกันมาได้จนถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้า
เครื่องดื่มคาราบาลแดงราคา สิบ บาท

คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนะครับ

มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรโนแลคโทน

ได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับ

รีบส่งฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับ

ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากครับ ค่ะ
คุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปก็ได้